ยิ่งช่วงนี้ค่ะเวลาเจอวิกฤตของโควิดมาเนี่ยมันได้รับผลกระทบจริง
หลายคนต้องปรับตัวนะปรับตัวมาเปลี่ยนอาชีพบ้าง
หรือว่าหาสิ่งที่มันพิเศษเพิ่มเติมมาขาย
ต้องมีกลยุทธ์ต้องมีวิธีการต่าง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยนำเสนอข่าวดาวร้ายลิเกที่ ขายทุเรียนถูกไหม อ่าใช่ฮะ
คราวนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมคะมีดาวตลกเขามาขายของเหมือนกัน
แต่ขายคราวนี้เป็นขายหมูปิ้งเดี๋ยวไปดูลีลากันหน่อยค่ะ
ว่าดาวตลกขายหมูปิ้งลีลาจะเด็ดขนาดไหนค่ะ ถึงข้าวยุคเข็น จึงมาเป็นพ่อค้า
เปลี่ยนอาชี
นี่แหละนี่คือนายทองเจือช้างเนียมอายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นดาวตลกคณะดาวตลกเจือลูกจอก็เจอพิษโควิดสิบเก้าเหมือนกันไง
ตอนนี้ไม่มีไปแสดงลิเกไปร้องลิเกที่ไหนถูกยกเลิกงานทั้งหมด
เอ้าจะรอให้มีงานแสดงอีกทีนึงแล้วจะเอาอะไรกินถูกไหม
เขาก็เลยต้องเปลี่ยนอาชีพค่ะมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งประทังชีวิต
แล้วคนเนี่ยมาสนใจมาฟังดาวตลกเจือลูกจอร้องลิเกด้วยนะคะ
มาขอถ่ายรูปก็เยอะนะนี่เขาขายอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
ถนนพหลโยธินใกล้กับสามแยกเข้าวัดธรรมามูล
ที่อำเภอเมืองชัยนาธนั่นเองค่ะ ซึ่งนายทองเจือเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่ามีลิเกมีคณะลิเกมีฉายาคือตลกฟันไม่เหลือเจือลูกจอ
ฟันไม่เหลือดิฉันรีบมองหน้าเขาเลยค่ะ ว่าฟันยังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเดิมคืออยู่ที่ชัยนาธ
อาชีพลิเกได้รับผลกระทบตั้งแต่เดือนมีนาแล้วไงงานมันถูกยกเลิก
แล้วยกเลิกแบบไม่มีกำหนดแล้วอย่างนี้ทำยังไงล่ะ
วงปีภาษเอ่ยเวทีเอ่ยเครื่องเสียงกว่าสามสิบชีวิต
ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดแยกย้ายกันไปหาอาชีพ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีภาระส่วนตัวของคุณอาทองเจือเองเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าผมเนี่ยก็หันมาเป็นพ่อค้าหมูปิ้ง
ก็ขายเพื่อได้เงินมาประทังชีวิตไปก่อนเดี๋ยวพอมีรายได้เข้ามา
ก็จะเอารายได้ไปจุนเจือครอบครัวเพราะว่าผมเนี่ยต้องเลี้ยงดูในครอบครัวผมตั้งห้าชีวิตเนี่ย
จ่ายค่าบ้านจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟให้มันมีจ่ายไปแต่ละเดือน
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์มันดีขึ้นรัฐบาลเขาให้มีการมาเล่นลิเกเมื่อไหร่
เมื่อนั้นแหละก็จะกลับมาร้องลิเกเหมือนเดิม

ส่วนฟันไม่เหลือเนี่ยเขายังมีฟันอยู่ฟันเขายังสวยอยู่
แต่อาจจะเป็นคำกิริยาผมฟันไม่เหลือนะ

อะไรประมาณนั้นเป็นตัวร้ายถือดาบไงนะฮะ
คุณผู้ชมฮะจากตู้ปันสุกชั้นปันสุกกล่องปันสุกเหล่านี้มีมาแล้ว
ทีนี้ไปดูนี่บ้างครับรถปันสุกคุณ
นี่ฮะแนวคิดไอเดียรถปันสุก

ของสาวข้ามเพศชื่อนายกัมพลศักดิ์กีศรีอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เธอเป็นเน็ตไอดอลในเฟซบุ๊กเลยนะฮะชื่อว่าเจ๊โชพาลุย

ทำรถปันสุกเคลื่อนที่ดีกว่าลงทุนใช้เงินของตัวเองฮะ
ซื้อรถใหม่ไม่ใช่รถมีอยู่แล้วนะครับ
ก็ซื้อของกินของใช้แล้วก็ใช้สก๊อตเทปใส
มาตัดสก๊อตเทปแล้วก็เอามาแปะกับของ
แปะไว้ที่ตัวรถแบบนี้เขียนข้อความว่า
เชิญหยิบได้ฟรียกเว้นรถ
อย่างนี้เหรอ รถนี่หยิบฟรีไปไม่ได้นะ
แต่ว่าของที่ติดอยู่ในรถหยิบฟรีไปได้เลย
แต่ขอให้หยิบไม่เกินคนละสองชิ้นนะครับ
เพื่อจะได้มีของแบ่งปันให้ทั่วถึงกัน
แล้วก็นำรถแบบนี้ไปจอดไว้ที่ตลาดเทศบาลเมืองสิงห์บุรี

เพื่อกระจายแจกของช่วยเหลือผู้ขาดแคลน

มันน่ารักไงคุณ คือมันมองไกลเอาจริงนะ
ดิฉันเห็นในภาพในโซเชียลดิฉันคิดว่าเอ๊ะ
รถคันนี้คือไปเพ้นไลน์คือกำลังเพ่งอยู่ว่า
ลายอะไรมันมีสีชมพูดูกุ๊กกิ๊กน่ารักจังเลย ใช่ฮะ

บนกระโปรงรถหลังคารถอะไรแบบนี้แล้วนะ
ก็ยังมีของที่เธอเปิดหน้าต่างแจกด้วย
แล้วก็มีของที่เธอเอาเข้าไปแจกให้ถึงมือเลยนะครับ

แต่ตู้ปันสุกส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับที่ตั้งอยู่กับที่

ก็เลยเปลี่ยนฮะเปลี่ยนแนวคิดจากตู้ปันสุก
เธอก็เอาเป็นรถปันสุกแทน
แล้วก็นำเงินของตัวเธอเองมาซื้อของ
วันละตั้งงบไว้วันละ สองพัน บาท
แล้วก็นำของเหล่านั้นเอามาติดตามรถแบบนี้
ไปที่ไหนคนที่ชุมชนก็ให้ความสนใจ

แต่สักพักหนึ่งของก็จะเริ่มแหว่งแล้ว นะฮะ
แต่ว่าเธอก็บอกว่าดีใจที่ประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็มันเข้าถึงคนที่เดือดร้อนจริง

สติ๊กเกอร์ที่ติดของปันสุกอยู่คือมันจะปลิวหมด
แล้วถ้าเกิดคนเห็นเนี่ยอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามา
โบกก่อนเดี๋ยวให้จอดก่อนแล้วค่อยมาหยิบ
แม่ของในรถก็ยังเหลืออยู่เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูที่สตูนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดที่ตำบลควนกาหลง
อย่างผู้ใหญ่สาการิยามูเกมเนี่ยก็เอารถไถนะ
ขับตระเวนนี่รถไถปันสุกก็มานะจ๊ะ
ขนมเด็กตามหมู่บ้านค่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เขามีความคิดว่าตู้ปันสุกส่วนใหญ่
จะเป็นอาหารที่กินกันในครอบครัวไง
แล้วนอกจากครอบครัวชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน

แม่ครับหนูขอตังค์ไปซื้อขนมหน่อยครับ

พอแม่บอกแบบนี้เด็กไม่มีพ่อแม่ไม่มีเงินให้ลูก

ทีนี้ผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่าจะซื้อขนมออกแจกเด็กในหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่ก็เอาขนมใส่ในรถไถนี่แหละค่ะ
แล้วก็ขับไปตามหมู่บ้านต่างที่ตำบลควนกาหลง
แล้วก็แจกให้กับเด็กติดป้ายตัวเบอร์เรอเลย

แล้วก็มารอผู้ใหญ่บอกว่าเอาหนู

ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขาจะมีนมมีน้ำส้ม

รถไถปันสุกเนี่ยนะคะบอกว่า
ผู้ใหญ่บอกว่าเริ่มตระเวนแจกมาตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคม

กลายเป็นว่าเด็กมาเฉง้อคอรอคอยรถไถที่แจกขนม
พอได้ยินเสียงแต่ปีน
เด็กจะรู้แล้วว่าผู้ใหญ่มาแจกขนมแน่
ก็วิ่งมากันอย่างโอ้โหเด็กดีใจเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บอกว่าได้เห็นรอยยิ้มของเด็กแบบนี้มันก็ชื่นใจ
ถูกอกถูกใจเลยนะ เด็ก นะครับ ใช่ ค่ะ

แล้วก็แบ่งปันกันในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ